คุณผู้ชมครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเรื่องนี้ต้องยอมรับนะครับ
สั่นสะเทือนอย่างแรงไปถึงวงการตำรวจ
เพราะลูกน้องคนสนิทของกำนันดังเมืองนครปฐม
มีการไปยิงตำรวจทั้งบาดเจ็บและเสียชีวิต
แล้วเป็นการก่อเหตุต่อหน้าตำรวจหลายนาย
แล้วไปทานข้าวในบ้านของเจ้านายตัวเองก็คือกำนันนก
ก็มีการคำถามตั้งคำถามมากมาย
ว่ากำนันคนนี้มีอำนาจมีบารมีมีอิทธิพลมากขนาดไหน
ถึงสามารถรวบรวมตำรวจไปทานข้าวที่บ้าน
แล้วลูกน้องก็ก่อเหตุต่อหน้าตัวเองและตำรวจได้มากขนาดนั้นครับ
สุดท้ายครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเพิ่งรับหน้าที่หมาด
ต้องลงมาจัดการเรื่องนี้โดยเฉพาะเรื่องของคนที่มีอิทธิพล
และมอบหมายให้นายชาดาไทเศษเป็นคนทำ
ทำไมต้องเป็นชาดาไทเศษติดตามจากรายงานครับ เหตุการณ์ยิงตำรวจทางหลวงระดับสารวัตรเสียชีวิตกลางงานเลี้ยงประจำเดือนภายในบ้านพัก
กำนันนกที่จังหวัดนครปฐมต้องเรียกว่าเฮี่ยมเกรียมและเหิมเกริมอย่างมากไม่แยแสแม้เหยื่อจะเป็นถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจระดับสูง
เมื่อใครก็ตามที่ทำให้เจ้านายไม่พอใจ
ธาตุผู้ซื่อสัตว์และจงรักภักดีต่อเจ้านายอย่างสุดใจ
ก็ต้องจัดการสั่งสอนจะเป็นการเสนอหน้าทำเอง
หรือได้รับไฟเขียวก็สุดแล้วแต่แต่ครั้งนี้ถือว่าเป็นการลุแก่อำนาจ
ไม่เพียงแต่มองข้ามหัวองค์กรตำรวจแล้วแต่ก็ยังไม่สะทกสถานต่อกฎหมายใดๆทั้งสิ้น
เพราะอาจเชื่อว่าบารมีและอิทธิพลของเจ้านายจะคุ้มครองได้
ที่สำคัญเป็นช่วงจังหวะเวลาที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยคนใหม่เข้ามารับตำแหน่ง
และประกาศว่าจะไม่ให้มีการวิ่งเต้นซื้อตำแหน่งเสียด้วย
การยิงตำรวจตายจากการที่ไม่ยอมย้ายหลานมาอยู่ในตำแหน่งที่ต้องการ
จะเรียกว่าลองของหรือเยอะหยันก็แล้วแต่จะพิจารณา
แต่ที่แน่เหมือนเป็นการหักหน้าอย่างชัดเจน
นั่นจึงเป็นที่มาของปฏิบัติการเกลือจิ้มเกลือที่นายอนุทินชาญวีรกูล
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยมีบัญชาให้ชาดาไทเศษ
ไปจัดการขึ้นบัญชีผู้มีอิทธิพลทั่วประเทศ
นะครับคนที่จะมา ดูแล
เป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนเอาละต้องมีบุคลิก
ลูกน้องมันไม่มีไม่มีแบบไม่ทำตามพวกพี่หรอกตัวอย่างที่เร็วแบบนี้นะครับ
ก็ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดหรือกระทรวงมหาดไทยก็ต้อง
รัฐมนตรีช่วยมหาดไทยต้องช่วยผมท่านชาดา
ต้องช่วยผมไปไป ไปขึ้นทะเบียนไปคัดกรองคนแบบนี้
อยู่ในสังคมอยู่ในบ้านเมืองเราไม่ได้ประชาชนเดือดร้อน
ทำไมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยถึงมอบงานเช่นนี้ให้กับชาดาไทยเศรษฐธรรม
หากเปิดแฟมโปรไฟล์ของรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยที่ชื่อชาดา
ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาชีวประวัติต้องเรียกว่า
รู้ตื้นลึกหนาบางของยุทธจักรนี้มาตั้งแต่เยาวัย
เสียพ่อแม่และพี่ชายจากการถูกยิงเช่นกัน
แม้แต่ตัวเขาเองเคยถูกจับในข้อหาจ้างหวานฆ่า
สุดท้ายสารพิพากษายกฟ้องในปี สองพันห้าร้อย
และยังเคยถูกลอบฆ่าที่ปากช่องจังหวัดนครราชศรีมา
แต่ลูกชายรับเคราะห์แทนเพราะอยู่บนรถของชาดา
ขณะที่ชาดานั้นนั่งอยู่บนรถของเพื่อนอีกคัน
ไม่แปลกที่ชาดาจะได้รับมอบหมายให้ชี้เป้ามาเฟีย
และผู้มีอิทธิพลในท้องถิ่น
เพราะความรอบรู้และประสบการณ์ของเขานั่นเอง
ที่จะพิสูจน์ฝีมือว่าเขาคือคนจริงหรือแค่ของเรียนแบบ
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน